ไปดูฮะที่ชาวบ้านป่ารังที่นครสวรรค์ขอความเห็นใจ
ก็ถนนทำเสร็จใหม่หกเดือนเอง
เดือนเองพอผ่านมาตอนนี้เนี่ย
นับได้คือถนนพังไปแล้วหนึ่งเดือนเต็มนะฮะ
เขาบอกว่าถ้าเละแบบนี้เนี่ย
ก็ฉันจะปลูกต้นกล้วยแล้วนะเจ้านาย
นี่แหละครับถนนมันสัญจรยากลำบากนะ
มีสภาพเป็นแม่เป็นดินเลน
ที่บ้านป่ารังหรือว่าหนองปริงนะฮะ
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เขตติดต่อกับหมู่หนึ่งบ้านพระนอน
ซึ่งทำเสร็จมาเพียงหกเดือน

ชาวบ้านบอกอะฉันปลูกต้นกล้วยนะ
นางปาธาคำตะตัวแทนชาวบ้านป่ารังนะครับ
ตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะมีการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่า

จะเทลาดยางมาตอยไหมนะฮะทำให้หลายจุดเนี่ยมีสภาพเป็น
ยางมะตอยมันหลุดร่อนแตกร้าวนะครับแป๊บเดียวทำไมมันร้าวแล้วล่ะนะฮะบางจุดเนี่ยบวมเป็นเนินหลังเต่าบาง
เป็นหลุมขนาดใหญ่นะครับซึ่งจากพื้นดินเดิมเนี่ยมันเป็นดินโคลนนะฮะตรงนั้นนะครับทำให้เมื่อสร้างเสร็จนะครับแล้วพอไม่แข็งแรงฝนตกก็เละสิครับเละเป็น

มีรถใหญ่แล่นด้วยนะครับถนนมันก็พังเร็วขึ้นไปอีก
ชาวบ้านบอกเดือดร้อนมาเดือนหนึ่งเต็มแล้วนะครับ
เรียกร้องให้หน่วยงานที่รับผิดชอบมาซ่อมให้หน่อย
ก่อนที่ถนนมันจะพังเสียหายไปมากกว่านี้
แล้วเดี๋ยวคนใช้รถใช้ถนนอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับ
ผู้ใหญ่บ้านรับเรื่องปุ๊บเลยแล้วส่งไปที่อำเภอแล้ว
แล้วตรวจสอบแล้วปรากฏว่าถนนนี้เนี่ยยังมีประกันอยู่นะครับ

สร้างอยู่นะครับก็ตามผู้รับเหมามารีบแก้นะครับ

ค่ะพังในประกันก็ขอให้ซ่อมให้ได้โดยเร็วก็แล้วกันนะคะ